เมื่อหกโมงเช้าวันนี้นะครับตำรวจสพเมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุ
มีผู้ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสอยู่สองคน
ก็ปรากฏว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านอาหารกึ่งผับนะครับ

ถ้าเป็นเทคเป็นสถานบันเทิงเนี่ยอันนี้คือถ้าเปิดถึงตีห้าหกโมงนี่
แสดงว่าผิดกฎหมายแน่แต่ที่นี่ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ
เขาบอกเป็นร้านนั่งชิวคือเหมือนกับพยายามจะบอกว่าร้านเขาเปิดเพลงเบานั่งชิว
ไม่ได้เพลงตื๊ดไม่ได้เต้นไม่ได้มีวงดนตรีไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้
มันจะมีข้อจำกัดของสถานบริการสถานบันเทิงอยู่อะนะ
แต่อันนี้เขาเปิดเปิดยันเช้าเอาเป็นว่าหกโมงเช้า
ตำรวจสพเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส อยู่สองคนนะครับ
ที่เกิดเหตุคือร้านเต็งสี่ อยู่ในหมู่บ้านรุ้งแลนด์ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะฮะ
คนที่ถูกยิงบาดเจ็บเนี่ยนะครับมีนายอนุวัฒน์สุขสำรานอายุสามสิบเจ็ดปี
เขามีฉายาว่าตีลายกอไผ่ นายอนุวัฒน์ถูกยิงเข้าที่ท้องหนึ่งนัดขาขวาหนึ่งนัดแล้วก็หลังหนึ่งนัดนะฮะ
ที่ บาดแผลเนี่ยมีลักษณะถูกของมีคมที่แขนขวาศีรษะถูกกระแทกอย่างรุนแรงด้วย
สุดท้ายแล้วนายอนุวัฒน์เสียชีวิตนะฮะ อีกคนนึงคือนายฉัดชัยศรีเสนอายุสามสิบเจ็ดปี
ถูกยิงเขาที่เบ้าตาซ้ายหนึ่งนัดครับตอนนี้อาการก็ยังสาหัสอยู่นะครับ
ที่เกิดเหตุก็มีพวกปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่ที่หน้าร้านมีอยู่แปดปลอกนะครับ
แล้วก็มีกองเลือดอะไรพวกนี้นะครับสายสายวันนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์อีกทีหนึ่งแล้วนะครับ
พนักงานของร้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุบรรยากาศในร้านก็เปิดเพลงเบานะ
นายอนุวัฒน์ กับเพื่อนที่บาดเจ็บสองคนมาร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของเพื่อนที่ร้าน
ทะเลาะกับใครนะทะเลาะกันเองนะครับปรากฏว่าระหว่างนั้นพนักงานกับกาดของร้านเข้าไปห้าม
นำตัวนายอนุวัฒน์กับเพื่อนออกมานอกร้าน แล้วมันก็มีเหตุการณ์บานปลายเกิดขึ้น
มีการยิงกันหลายนัดผู้ที่เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงบอกว่า
ระหว่างที่นายอนุวัฒน์เดินออกมานอกร้านที่กาดไปนำตัวออกมาเนี่ย
เขามีปัญหากับกาดนะฮะแล้วฝ่ายผู้ตายชักปืนมายิงใส่กาดก่อน
แต่ปรากฏว่า ปืนของนายอนุวัฒน์มีกระสุนแค่สองนัดฮะ
ยิงไปสองนัดกระสุนหมดครับ กาดก็ชักปืนยิงสวนใส่หลายนัด
ก็สาหัสแล้วก็เสียชีวิตส่วนคนยิงที่เป็นกาดก็วิ่งหลบหนีไป

ตอนนี้ก็ต้องไล่ติดตามตัวกาดที่ยิงใส่นายอนุวัฒน์กับเพื่อนอีกคนนึง
เสียชีวิตนะครับแต่ไอ้มูลเหตุที่ว่าทะเลาะกันในร้านเนี่ย
อันนี้ก็ต้องขยายผลต่อว่ามันเกิดจากปัญหาส่วนตัว
หรือว่าความบาดหมางเรื่องอะไรหรือว่าจะเรื่องชู้สาวอะไรยังไง
เอาเป็นว่ากาดที่ไปยิงใส่เขาจนเสียชีวิตกับตายเนี่ย
อันนี้ยังไงก็ผิดนะครับ
แต่ก็ไม่น่ายากฮะก็กาดคนไหนไม่มาทำงานเนี่ย

ตีลายกอไผ่นะเสียชีวิตแล้วนะครับ
ส่วนนายฉัดชัยอีกคนนึงตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับ

เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านด้วยนะร้านแล้วก็เปิดถึงเช้าด้วยนะ
แล้วก็มีปืนไปเที่ยวกันด้วยนะหลายอย่างเลยอะ
บางร้านเขาก็ใช้ลักษณะว่าเขาเป็นร้านอาหารไง
ไม่ได้มีเวทีเต้นรำมีแต่โต๊ะอะไรพวกนี้
แต่ถึงเวลาถ้าคนเขาอยากเต้นเขาก็เต้นตรงโต๊ะตรงเก้าอี้
แต่ก็มีการตั้งเหล้าดื่มเหล้ากันไง